คุณผู้ชมครับติดตามความคืบหน้าเรื่อย
สำหรับกรณีขนมจีบมรณะ
ที่ทำให้ชาวบ้านที่สมุทรปราการ

แล้วก็มีอาการท้องเสียถ่ายหนักจนกระทั่งมีผู้เสียชีวิต

ล่าสุดที่อ่านข่าวดิฉันจำได้ว่าเขาเอาขนมจีบไปตรวจ

ก่อนหน้านั้นเอาขนมจีบไปตรวจแล้วเจอเหมือนเป็นไส้หมูใช่ไหม
และคราวนี้ผลการตรวจล่าสุด
เพราะว่านายประกิจวงประเสริฐหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรค

ของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ที่นำตัวอย่างขนมจีบที่ผู้ป่วยคนหนึ่งทานเข้าไป
ซึ่งจริงแล้วนะกลุ่มผู้ป่วยท้องเสียท้องร่วง
ที่ทานเข้าไปแล้วมีอาการเข้าโรงพยาบาลมีเป็นสิบราย
แต่ทีนี้เขาก็เก็บตัวอย่างจากขนมจีบ
ที่ผู้ป่วยคนหนึ่งอาจจะทานยังไม่หมด
แต่ซื้อมาทานยังไม่หมดก็เอาไปตรวจกัน
แล้วก็เอามาเปรียบเทียบวิเคราะห์ทางระบาดวิทยา
พบว่าผลที่ได้เบื้องต้น
ขนมจีบนั้นมีเชื้อแบคทีเรียสโมเนลล่า
ซึ่งตัวเชื้อแบคทีเรียมันจะทำให้เกิดอาการอะไร

ท้องเสีย คลื่นไส้อาเจียนร่างกายอ่อนเพลีย
หากเสียน้ำในร่างกายมากนะครับอาจจะช็อกจนเสียชีวิตได้
กรณีของคุณป้าที่เสียชีวิตไป
ก็ต้องตรวจพิสูจน์ว่าเสียชีวิตจากการช็อกแบบนี้หรือเปล่านะฮะ
แบคทีเรียตัวนี้สามารถมาได้หลายทาง
เพราะถือว่าเป็นเชื้อโรคที่ปนเปื้อนมาในอาหาร
หรือเกิดจากการเก็บอาหารไว้นาน
และขนมจีบก็ถือว่าเป็นอาหารที่เสียง่ายอยู่แล้ว
หากทิ้งไว้ข้ามคืนโอกาสที่ขนมจีบจะเสียก็มีมาก
และอาจจะมีเชื้อแบคทีเรียนี้ได้
เอาล่ะเรื่องตรงนี้นะว่าเป็นขนมจีบข้ามคืนหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านั้นแม่ค้ามิ้นบอกว่า
รับมาสดจากบ้านผู้ผลิตแล้วมาขายเลยไม่เคยค้างคืน
แต่ชาวบ้านเขาบอกว่าจริงเขาซื้ออีกวันนึงน่ะ
แล้วเอาขนมจีบมาได้ยังไงอะ นะฮะ

เขาบอกว่าขนมจีบจะเป็นไส้เนื้อหมูหรือเนื้อไก่นั้น
ยังไม่สามารถระบุได้ยังต้องรอผลสรุปทั้งหมดอีกครั้ง
เนื่องจากยังมีตัวแปรยังมีตัวอย่างอื่นอีกกว่าสิบราย
ผลการตรวจยังไม่ออกมา
แต่วันนี้นะครับทางตำรวจสพบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการ
ก็ได้เรียกแม่ค้าขนมจีบให้ปากคำ
ถือว่าเป็นการให้ปากคำครั้งแรกนะ

เจ้าหน้าที่เขาก็เชิญตัวแม่ค้ามิ้นมาให้ข้อมูลแล้ว
แต่ตอนนั้นยังไม่ได้ถือว่าเป็นการให้ปากคำ
เพราะว่ายังไม่มีคนแจ้งความถูกต้องไหม
ญาติของผู้เสียชีวิตแค่ไปลงบันทึกประจำวัน
แต่ทีนี้ครับเมื่อมีการแจ้งความในภายหลัง
ทำให้การเรียกตัวมาครั้งนี้
จึงเป็นการเรียกสอบปากคำ
ตามนัดหมายที่นางสาวจิตธาดาวงธนชาติหรือแม่ค้ามิ้นท์เนี่ย
ต้องให้ปากคำเป็นครั้งแรก

ก็สอบปากคำผู้ป่วยแล้วก็พยานไปแล้ว เจ็ดถึงแปด ปากด้วย
ก็ต้องรอติดตามนะฮะว่าตกลงแล้ว
แม่ค้ามิ้นจะเผยความจริงออกมาทั้งหมดหรือไม่อย่างไร
ว่ารับขนมจีบมาค้างคืนหรือไม่หรือไปรับที่อื่นมาด้วย
อันนี้ยังเป็นข้อคลางแคลงสงสัยของญาติผู้เสียชีวิตแล้วก็คนในสังคม
ค่ะ เรื่องนี้ก็ต้องตามกันต่อค่ะ เพราะหลายคนก็สงสัยนะคะ